เป็นอดีตกันไปแล้วระหว่างอดีตลูกเขยกับอดีตพ่อตา

จนล่าสุดกลายเป็นตัวอดีตลูกเขยไปก่อเหตุทุบรถพ่อตา
แถมยังเคยขู่เดี๋ยวฆ่ายกครัว

ให้มาเลยพี่ เพื่อค่ายไว้ เพื่อค่ายไว้

โอ้โหเอาทุบเลยทุบเลยอันนี้ประชดนะ
ใช่ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยทางฝั่งของผู้เสียหาย

ในโทนโทนโทนที่ได้ยินที่เขาพูดกันนั่น
ก็คือผู้ก่อเหตุแล้วก็เคยเป็นลูกเขยของบ้านนี้นะคะ
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยตอนอัดคลิปไว้คือตัวในโทนคนก่อเหตุ
เขากำลังเอาท่อนไม้ไปกระหน่ำทุบรถยนต์
ของตัวผู้เสียหายของครอบครัวนี้

แต่เพื่อนยืนคุมเชิงอยู่ด้วยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยไปที่บ้านจุดเกิดเหตุไปดูกันหน่อย
มีรถกระบะสองประตูสีเขียวสภาพของรถนี่
ความเสียหายกระจกประตูแตกทั้งสองด้าน
รอบรถไม่ต้องพูดถึงรอยบุบทั้งคันแล้วค่ะ
ทางด้านของตัวเจ้าของบ้านและเจ้าของรถคือในเผือก
ว่านายอำพลนะคะอายุสี่สิบสองปีเล่าแบบนี้
แล้วการเป็นใครการเป็นลูกเลี้ยงของผม

คือโทอยู่กินกับลูกสาวของผมเนี่ยมาตั้งแต่โอ้โหช่วงวัยรุ่นเป็นสิบสิบปี

แต่เพิ่งจะเลิกรากันไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา
ลูกเนี่ยก็ไปอยู่กับทางผู้ก่อเหตุคือในโทน
แล้วในโทนเนี่ยชอบมักจะโทษกับผมว่าผมไปกีดกัน
ยุแยงให้ครอบครัวของเขาแตกแยก

ลูกสาวผมเองนี่แหละอึดอัดอยากเลิกอยู่แล้ว
เพราะว่าในโทนชอบทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเอง
แล้วโทนยังไปโพสต์โซเชียลข่มขู่เอาชีวิตครอบครัวผมมาตลอด
บางครั้งเคยมาคว่างรองเท้าปลาขวดปลาหินใส่บ้าน

ขู่อีกด้วยนะบอกเดี๋ยวจะมายิงให้ตายยกครัวค่ะ
วนก่อเหตุให้เขาไอ้เนี่ยกดเครื่องอะแค้นอะ ไม่จริงอะผมจะไปรู้
ได้ไงเขาอยู่คนละบ้านพี่ผมก็ทำงานของผมเพราะเรื่องครอบครัวน่ะ เขาขู่ว่าจะยกครัวเลยเหรอ ใช่ เอาคุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปฟังความทั้งสองฝ่าย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปโทรพูดคุยถามกับในโทน
โทนเล่าแบบนี้โอ้โหตอนผมอยู่กินกับเมียเนี่ยนะ
โดนอดีตพ่อตารายนี้พูดจาไม่ดีใส่ตลอด
เช่นเดียวกันอดีตแม่ยาโอ้มีปัญหากัน
ผมเนี่ยเลิกคุยกันเลยแหละไม่คุยกันอีกแล้ว
แล้วการที่ผมเลิกกับภรรยาผมจำได้นะ
เลิกกันแบบไหนเลิกกันสามสิบเอ็ดมกราคม
ผมไปส่งภรรยาที่โรงงานหลังจากนั้น ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ถึงขั้นที่ผมอะต้องไปแจ้งความคนหายตำรวจเนี่ยก็ไม่พบตัวนะคะ ครับ อืมนะฮะ
ส่วนที่ไปก่อเหตุทุบรถเขาบอกแบบนี้
เพราะโดนอดีตพ่อตาโทรมาท้าให้ไปเจอกันตัวต่อตัว
เขาอ้างแบบนี้นะส่วนที่ขู่จะยิงเนี่ย
ผมขู่ไปเพราะโมโหถามว่าจะยิงจริงไหม
ผมไม่ยิงหรอกแต่ตอนนั้นโมโหเลยขู่เข้าไปแบบนั้นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวของครอบครัวนี้
เขาก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวนะเพราะผมมีภรรยาใหม่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ตำรวจบอกนี่เหรอที่ไม่อยากข้องเกี่ยว
แต่ไปมีปัญหากันแบบนี้นะฮะแล้วหลักฐานมันชัดเจนแล้วครับ
ตำรวจสพบางเลนก็เตรียมออกหมายจับนายโทน
มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีทำให้เสียทรัพย์แล้วนะครับ